โกรธก็ต้องระงับสติระงับอารมณ์ให้ได้
เครียดก็ต้องระงับสติระงับอารมณ์ให้ได้

โชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเครียดฮะ
เอาสีไปพ่นขอบทางกั้นทางยกระดับที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิเลยครับ
นี่เลยจอดแล้วนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพแท็กซี่สีเหลืองขับมาจอดอยู่ข้างขอบกั้นทางยกระดับสายหนึ่งขาออกภายในท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
และที่คุณผู้ชมเห็นไกลอยู่นั้นนะครับ

เขามาสีเอาสีมาพ่นคำว่ากบกระหนก
ด้วยตัวหนังสือสีแดงแล้วก็ขับรถหนีไปช่วงเวลา ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ฮะ
เดี๋ยวจะบอกที่มาของกบกระหนก
ทะเบียนททหารหอหีบ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานคร
มีนายนรงหรือว่าบังดันหรือชื่อเล่นชื่อกบ
นามสกุลวงศรีอายุห้าสิบปีเป็นคนขับ
จึงติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับ
ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งหรือร้อยเอ็ดนะฮะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่ สพท่ากาศยาน

โดยนายนรงสารภาพแล้วอ้างแบบนี้บอกว่า
วันก่อเหตุเกิดจากเครียดผู้โดยสารก็ไม่มี
ลงไปพ่นสีระบายอารมณ์ซะ
ส่วนสีที่พ่นนั้นซื้อมานานแล้ว
แล้วก็เอาไว้พ่นโครงรถจักรยาน
ส่วนข้อความที่พ่นเนี่ยเป็นชื่อเล่นของตัวเองคือกบ
แล้วก็สถาบันที่เคยเรียนคือกระหนก

คล้ายกับที่เด็กช่างกลชอบพ่นนะนะ อ่าอ่าอ่า เนี่ยฮะ
เพราะว่าตัวเองรักสถาบันนี้มาก
ที่ผ่านมาหากขับรถไปเจอข้อความที่พ่นสีทำนองโจมตีสถาบันของเขา
แล้วก็เขาบอกว่าทนไม่ได้นะ

เออนี่กบกระหนกนะ
ตำรวจตรวจสอบประวัติย้อนหลังไปนะครับ
จากประวัติที่ท่าน ที่ทางรอปภของท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
เขาบันทึกเอาไว้โอ้โหไม่ธรรมดา
นายนรงหรือว่ากบวงศรีนี่เคยถูกว่ากล่าวตักเตือนในความผิดฐาน
ชักชวนผู้โดยสารให้ใช้บริการรถสาธารณะในเขตห่วงห้ามของทางสนามบินมาแล้ว

มากกว่านั้นนะฮะยี่สิบ สามสิบอะ ห้าสิบ

ใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วกันนะแต่ก็ยังไม่เข็ดหลาบ
หลังจากสอบสวนเสร็จนะครับก็นำตัวไปชี้ที่เกิดเหตุ

แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ข้อหามันอาจจะฟังแปลงหูหน่อยนะ

ข้อหาทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่า
หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ที่ใช้
หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ครับ
กบกระหนกสุดท้ายเขียนด้วยมือ